ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายซึ่งเป็นคนร้ายไปบุกบ้านคุณยาย
คุณยายป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็สมองค่อนข้างเสื่อม

บุกเข้าไปกะว่าจะปล้ำคุณยาย
สุดท้ายนี่นะคะก็ไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จนะคะเพราะว่ามีคน
เห็นซะก่อนล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นลักษณะบ้านหลังเกิด
เหตุนะคะจากกรณีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เพื่อต้องการข่มขืนคุณยายวัยแปดสิบห้าปี
ซึ่งคุณยายป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ความจำเสื่อม
นอนพักอยู่ที่บ้านหลังนี้ เพียงลำพัง
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ

คือมีคนมาเห็นเข้าซะก่อน
ต่อมาหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
ลูกสาวของคุณยาวได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ

ลงบนเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัย

และสองเพื่อให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาเบาะแสของคนร้าย

ตำรวจสพกุศลาวสามารถจับตัวคนร้ายลายนี้ได้แล้ว
ก็คือนายบุญส่งมีพันธ์อายุสี่สิบสามปี
อาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
เจ้าตัวก็คือนายบุญส่งยอมรับสารภาพว่าได้บุกเข้าไปภายในบ้าน
เพื่อต้องการที่จะข่มขืนคุณยายวัยแปดสิบห้าปีจริง
เนื่องจากว่าเห็นคุณยายนอนอยู่ในบ้านเพียงลำพังนอนอยู่คนเดียว
ก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศกับคุณยายวัยแปดสิบห้าปี
แต่ในขณะที่ถอดกางเกงออกและเตรียมที่จะก่อเหตุ
ระหว่างนั้นเนี่ยคือมีคนมาเห็นแล้วก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
พอเป็นอย่างนั้นแล้วตัวเองก็เลยตัดสินใจรีบหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าช้า
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้มีการออกหมายจับไปเมื่อวานนี้ที่สุดแล้ว
นายบุญศกคนก่อเหตุก็เลยประสานขอเข้ามอบตัวกับตำรวจซะโดยดีค่ะ
ลูกสาวคุณยายวัยแปดสิบห้าปีนะคะบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเธอเนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่งของบ้าน
ก็คืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่แหละค่ะ ซึ่งแม่เนี่ยได้นอนอยู่บริเวณบ้านเพียงลำพัง
จนออกมาเห็นผู้ชายกำลังก่อเหตุจะข่มขืนแม่แต่พอคนร้ายวิ่งหลบหนีเนี่ย
ตัวเองก็ไม่ได้วิ่งตามคนร้ายไปนะคะเพราะว่าเป็นห่วงแม่
จึงรีบเข้าไปดูแลตอนนี้คือคุณแม่คุณยายอายุ แปดสิบห้า ปี
ยังคงรู้สึกภาวะยังคงรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่รู้ว่าคนร้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าโดนจับกลุ่มตัวไปแล้วจะพ้นโทษออกมา
แล้วจะกลับมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่เอาล่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเบื้องต้นเฉพาะหน้าเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้มีการแจ้งข้อหากับนายบุญส่งคนร้ายรายนี้ก็คือบุกรุกเคหสถานของผู้อื่นกระทำอนาจาร
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กุศลาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ